คุณผู้ชมพ่อเลี้ยงน่ะเกิดอะไรขึ้น
เอาพวกเสื้อผ้ากระเป๋านักเรียนอุปกรณ์การเรียนของลูกเลี้ยงเนี่ยนะ

พอเด็กกลับจากโรงเรียนเห็นภาพแบบนี้โอ้โหน้ำตาตกฮะ
ร้องไห้สิคะอุปกรณ์การเรียนเสื้อพงเสื้อผ้าไปหมดเลย

พ่อเลี้ยงน่ะหึงเมียหึงเมียแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
คือเมียเนี่ยนะบอกว่าอยากเลิกแล้วอะ
อยากเลิกหลายรอบแล้วแต่ฝั่งพ่อเลี้ยงน่ะไม่ยอม
เมียก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยเลยตามเลยมาแบบ
นี้ค่ะเหตุการณ์นี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นสภาพ ชุดนักเ คนคนอยู่ติอยู่นี่
อุปกรณ์การเรียนโดนเผาแบบนี้

คือน้องอีฟอายุสิบสี่กับน้องอันอันอายุเจ็ดขวบ
เห็นสภาพนี้น้องก็ร้องไห้แล้วค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้มีลูกสาวสองคน
มีแม่มีพ่อเลี้ยงแล้วก็ตายายอยู่ด้วยกันค่ะ
อยู่ที่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนที่อุดรนะนะ
คุยกับแม่ของน้องอีฟกับน้องอันอัน
เล่าให้ฟัง บอกว่า คนที่ทำแบบนี้ มา เรื่อยๆคน
คือสามีใหม่ของฉันเองชื่อว่าจักรอายุสามสิบเจ็ดปี
ฉันคบกับจักรได้ไม่นานแค่ปีเดียวเอง
รู้จักตอนนั้นไปทำงานก่อสร้างด้วยกัน

จักรอะนะมันเสพยานานแล้วอะ
พอเสพแต่ละทีก็เมายาอลวาดประจำเลย

เพราะว่านอกจากเมายาแล้วยังหึงหวงเธอ
จนมาทะเลาะกันมีเรื่องต่อยกับรุ่นน้องในหมู่บ้านอีก
เธอบอกว่าเธอนะก็คือยืนคุยกับผู้ชายคนไหนนะ
ไม่ได้เลย คือไม่ได้คิดจะคบชู้สู่ชายเลยนะ ใช่
แค่ยืนคุยกับผู้ชายในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ย
โอ้โห โดนสามีของฉันเนี่ยหาเรื่องทุกคนเลย
ใช่ไงก็นี่ไงล่าสุดไปคุยกับผู้ชายในหมู่บ้าน
รุ่นน้องในหมู่บ้านนี่แหละ จากเห็นจากไม่ชอบ ครับ
ไปมีเรื่องชกต่อยกันกับเขาแล้วจักรก็โดนชกกลับมา
พอจากโดนชกกลับมามาถึงก็โวยวายสิ
อารวาสทำลายข้าวของลากเตียงลากที่นอนเสื้อผ้า
อุปกรณ์การเรียนของลูกทั้งสองคนมาเผาหมดเลย